นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก
ออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก

มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก

นั่นแหละรถมหาสนุก ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก

ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกแล้วไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เคียงข้างรถรถมหาสนุก

มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก
นั่นแหละรถมหาสนุ
มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ดิฉันมิ้วสุริมาตรหฤทัยบริรักษ์ค่ะ

รถมหาสนุก
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
เราจะนำรถคันนี้

รถมหาสนุก

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะพี่อ๊อ
และดารามหาสนุกที่จะมาร่วมเล่นเกมกับเราในวันนี้

อากาศดีจะตาย

ด้วยเหรอครับผม ครับอยากให้ท่านได้เห็นบรรยากาศ สวยงาม อ๋อนี่พามาไหว้พระ

ผมเนี่ยคุณแม่เป็นคนอยุธยา อ๋อเหรอ

มากับใครพี่มาพี่มาใคร ก็มากับครอบครัวเราเป็นคนรักครอบครัวก็มากับลูกกับภรรยาครับ คนที่ห้าจะบ้าเลย ครับภรรยาคนที่เท่าไหร่ครับ

บ่อย แต่ว่ามาในโอกาสพิเศษแบบว่า

มาแบบว่า ไหว้พระมาเป็นมงค ลใช่ใช่ เป็นมงคล มูเตลู แล้วพี่ไอซ์ล่ะคะเที่ยวบ่อย
มาบ่อยมากอยุธยาครับ

ก็คือช้างนั่นเอง ค่ะ อ๋อ

คู่บ้านคู่เมืองอายุทยาใช่ไหมคะ

ฝึกฝนจากครูฝึกช้าง
หรือที่เราเรียกกันว่าควานช้างนั่นเองค่ะ ค่ะ
และแน่นอนค่ะรถมหาสนุกของเราในวันนี้นะคะ
จะให้พี่ๆทั้งสามคนร่วมกันตามหาว่า
ใครกันแน่ที่จะเป็นควานช้างตัวจริงค่ะ

ง่าย

จะต้องช่วยกันล้วงลับข้อมูลให้มากที่สุด

เพื่อค้นหาว่าใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง บนแท่นของทุกท่านนะคะ จะมีหมายเลข หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ เพื่อที่ จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ยกแสดงผลการวิเคราะห์อันชาญฉลาดในแต่ละช่วงอีกด้วยค่ะ จ้า ถูก
เอาละพร้อมไหมลองเช็คดูก่อนว่าหมายเลขเราอยู่ครบไหม

อุ้ย
นะช่วยเก็บคำเหล่านี้ไปคุยกับเมียคุณดีกว่าครับ

ถ้าพร้อมแล้วพบกับปริศนามหาสนุกทั้ง

ครับ ฝรั่งเหรอ ฝรั่งจริงๆด้วย Can you speak English? No ลืมแล้วลืมภาษาอังกฤษแล้ว

นี่

ปุ๋ยครับ
ครับ เออ ค่ะพี่ปุ๋ย
พี่ปุ๋ยครับวันนี้เราหาควานช้างครับ

ขอโทษครับพี่ผมแค่ถามดู

เล็กเล็กซี่เล็กซี่
California. แคลิฟอร์เนียเดี๋ยวเรามาเข้ามาสู่ช่วงที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ
กับช่วงล้วงลับมหาสนุกค่ะ

ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ

ขอคำพังเผยเกี่ยวกับช้างหนึ่งอันครับ

อะไรอะไร

ช้างแน่นอนควานช้างแน่นอน ควานไม่ใช่
ก็คุณถามเขา เขาก็มีสิทธิ์ตอบในแบบของเขา
ผมอยากได้คำพังเพยเกี่ยวกับช้าง
ช้างตายทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิดอะไรอย่างนี้

ช้างมีอายุยืนกี่ปีครับ

เก้าสิบร้อย ร้อยสิบ
โทษพี่อันเนี้ยความเร็วรถหรืออายุช้างเอาให้แน่ อ๋อ ช้าง

ถามผู้หญิงค่ะ
วิธีการเรียกช้าง

เอาคุณป๋องครับ สาธิตในการขึ้นช้างหน่อย พี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยขึ้นช้างไงครับ
อันดับแรกเลย เรียกช้างมา
มามา เรื่องของเขา เรื่องของเขา อันนี้ของเขา อันนี้ของเขา

ใช้เท้า ซ้ายนะครับ เตะ ขา แล้วช้าง อ่า ค่ะ อ่า

เพื่อที่ให้เราดึงหูอีกข้างหนึ่งนะครับ
เออ เออ เหยียบข้างนี้นะครับ
แล้วยกบอกยก ช้างก็จะยกขาเราขึ้น แล้วเราก็ ขอบคุณ มากเลยค่ะ
ยงตัวข้าม นี่ ม้าหรือช้างอะ ครับ พี่ไปโดนตัวไหนมาวะ
ใช่หรือไชอหรือช้าง
หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหรือหมายเลขสาม
ยกครับ โอ้ โอ้โห หมายเลขเดียวกันหมดเลยนะ
เลขสองหมดเลยนะครับ โอ้โห ทำไมเลือกหมายเลขสอง คนที่ดูเหมือนจะไม่

สุดเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ใช่ที่สุด คือเขาให้ตามหาควานช้าง นะ

มากกว่าช้างตอนนี้ เฮ้ยอันนี้เขาว่าพี่นะ ผูกพันกับม้ามากกว่า แล้วพี่นิวล่ะคะ
พี่นิว นิวคิดว่า
อเล็กซี่เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนครู

เลยมีความรู้เกี่ยวกับช้าง

นิวว่าเขาเป็นมากกว่าควานช้าง

เบอร์หนึ่งเนี่ยเหมือนคนขับเอ่อตุ๊กตุ๊กแถวนี้ป่ะ

โอเคเรายังไม่รู้นะครับว่าคุณถูกหรือไม่ถูก

เอาละนี่สามท่านนี้นะครับ

กับช่วงจับผิดมหาสนุกช่วงนี้

เอาละครับต้อนรับกลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะครับ
เอาละในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
นะคะ เราจะมีการถามตอบข้อมูลเกี่ยวกับช้างทั้งหมดเลย โดยที่มิ้วกับพี่ออสจะเป็นคนถามให้ และคุณจับผิดดูว่าเขา
เป็นอะไรยังไงเพื่อให้ได้ข้อมูลมากยิ่งขึ้น

ตัดสินใจ ยังไงฮะ แต่พิเศษกว่านั้นค่ะ นอกจากถามแล้ว

เกี่ยวกับช้างให้ดูอีกด้วย นี่ อ๋อ เดี๋ยวถามพี่ต้นก่อนหมายเลข หนึ่งครับ
พี่ต้นเรามีคาถาอะไรไหมคาถาแบบ

โอ้

จริงไปเหรอวะ เฮ้ย นะมะฮะ

เอานิ้วแตะเนี่ย
ทีนี้คุณจะไม่เชื่อฝรั่งถูกไหม

เลสซิ่ง you มีคาถาอะไรไหม

ไม่มีเลย มีมีใจรักช้างอันเดียวรัก ช้างมากใช่อ๋อ พูดดีอะ

ช้างกลัวอะไรรู้ไหมคะ กลัวหนู mouse mouse ใช่ค่ะ อ๋อกลัวหนู พี่ปุ๋ยช้างกลัวอะไร ชิงครับ

กล้วยอ้อยเอาอย่างนี้เลย ทำไมอะ นี่ อ้อยครับ อ้อยเข้าปากช้างครับช้างชอบ นี่
สุภาษิตเหรอ เป็นสุภาษิตด้วยครับ เอา
ดูความเชี่ยวชาญของเขาก่อนว่า

ถ้าพร้อมแล้วเชิญช้างเลยครับ

เอาละ มงคล พลายเนี่ยคือเป็นช้างตัวผู้นะคะ
น่ารักมากลูก
ตารางแล้วครับ คุณอยากให้ใครลงไปนำเสนอความสามารถของกับช้างก่อน ครับ
นิวชอบอเล็กซี่มากอยากเห็นอเล็กซี่สั่งช้างให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อเล็กซี่ you first. มาเลย
ดูกันดีๆนะคะดูกันดีๆ โอเคขึ้นช้างค่ะ โอ้ my god มามานี่ไงมามา โอ้ยมามานี่ไง

คอมามาว่ะ เออ แต่เขาก็

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเก่งอะ โอ้ เก่งมาก

Beautiful.

เขาสามารถสั่งให้ เดิน ด้วยการ กระดิกหูใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่

เก่งมาก เขาคล่อง มาก แต่เขาเป็นนะ
เป็นเป็นเป็น น่ารั

เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เอาหมายเลขไหน

ผมขอเป็นหมายเลขหนึ่งมากดีกว่า

ต้น อยู่นี่อยู่นี่

ส่งขา ส่งขา ส่งขา เออ เออ ส่ง เออ โอ้โห

คนนี้จริง คนนี้ เฮ้ย ได้นะ

เห็นแล้วลง เก่งมากเก่งมาก
เฮ่ย
ช้างกูอยู่ไหน

มันไส้มันไส้มานานแล้ว

มา ใกล้ๆมา เสียงเสียงก็โอเคเลย

เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้

สูงบนสูง สูง
บนสูง นี่ เฮ้ย

โอ้นี่ดีอะนี่ดีโชว์นี่

สุดยอดเลย ใช่แน่นอน อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ย อะไรอะไร

ทำอะไรครับลูก

ตูนเต้นเต้นเต้น เต้นเหรอ

เขาอย่างงี้
อ๋อเหรอใส่ตูดโอเคโอเค เดี๋ยวเราให้วิเคราะห์กันก่อนเลยดีกว่า

พี่ปุ๋ยเนี่ยนะหมายเลขสองเนี่ยนะ

คุณอเล็กซี่น่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็รักช้าง
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ควานที่ดูแลช้างแบบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ใช่ ครับ พี่ปุ๋ยเนี่ยสุดยอดมากยังไงก็เชื่อว่าพี่ปุ๋ยต้องใช่

สามคนนี้เป็นควานช้างได้หมด
คือควานช้างตัวจริง

พี่ป๋องนะครับเลือกหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามเลือกหมดเลยเหรอ?

คือเอาง่ายๆพี่ป๋องแกเป็นคนไม่เลือก

เดี๋ยวเราให้ปริศนาของเราไปพักกันก่อนดีกว่าไหมคะพี่อ๋อ

อ่าเดี๋ยวพักก่อน เก่งมากเก่งมาก

ผมมีรางวัลมูลค่า สามพัน

ผู้รับชมที่อยู่ในพื้นที่นี้ คุณแค่ทายว่าทำได้ หรือ ทำไม่ ได้ หรือ ทำไม่ ได้
ถ้าคุณทายถูกรับไปเลย สามพัน
ถ้าคุณทายผิดขอตัดออกครึ่งหนึ่งเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ

ซึ่งการทำโรตีสายไหมอีกหนึ่งขั้นตอนที่แสนจะยากก็คือ
การดึงสายไหมซึ่งต้องใช้พละกำลังมากจริงๆ
ในการดึงอย่างต่อเนื่อง สามถึงห้า นาที
ซึ่งคนธรรมดาอย่างเราๆหรือแม้กระทั่งดาราอย่างพี่ป๋องก็คงจะลำบาก

ซึ่งในวันนี้ทางเราจะท้าคุณยาฟาสแขนเหล็กให้ทำลายสถิติ

อเพียงสองนาทีเขาจะทำได้หรือไม่ครับ สองนาทีในการยืดแบบนี้พี่ว่าได้หรือไม่ได้พี่
ระดับนี้นะมืออาชีพนะพี่ว่าได้ ไอ้ว่าสองนาทีอาจจะยากเกินไปไม่ได้ ทีนี้คุณเชื่อดาราคนไหนครับ

Challenge ของเรานะครับสองนาทีทำได้หรือทำไม่ได้

ใครคือควานช้างตัวจริง
รถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกแล้วไม่
เอาละกลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะครับ และนี่เป็น
ที่เราเรียกกันว่าโชว์มหาสนุก

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วพบกับโชว์แรกจากหมายเลขหนึ่ง เชิญค่ะ

เออเออเออ
ตลกป่ะ

มันต้องเป็นโชว์สักอย่างนึงอะ

โอ้ยชอบสนุก

เอ้ย
ย

มาปวดคอ

คุณสุดยอดมากเลยนะคะคุณต้น คุยหน่อยคุยหน่อย ชอบ อันนี้คือ

ทำไมคุณถึงแบบ ชอบไมเคิลแจ็คสันเงี้ยครับ ยัง ไม่หลุด

โอเคเดี๋ยวให้หมายเรื่องหนึ่งไปพาคตอน
อยากดูอะ พบเลยครับปริศนามหาสนุกหมาย

โอ้ตาย ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว โอ้
ใครไปบังคับเขาให้แตะ

หนักแล้ว โอ้ย เฮ้ย โอ้
ก็ได้อะได้อะ

สาปแล้วสาปแล้ว
แล้วเหมือนกันเก่งอะ

เอาให้สุด เออเอาให้สุด
เอาให้สุด

เยี่ยมเลยครับคุณแม่หอ

คุณแม่ค่ะ แม่ปุ๋ยค่ะ หนักแล้ว

ที่ตะโกนสั่งหมอบยกขาหมอบ

โอ้โห

โอ้โห ช่วงนี้ว่าพีคแล้ว

สาม ช้างช้าง

หางยาว ช้างช้างช้าง

ช่างหรือเปล่าช่างมันเดี๋ยวไม่
จมูกยาวๆเรียกว่าหนึ่งมีคิ้วได้หนึ่งเรียกว่าหน้ามีหูมีตาหางยาว เก่งมากเก่งมากเก่ง มาก เดี๋ยวเราคุยเป็นภาษาอังกฤษหน่อย ว้า ว
ทำไมคุณชอบเพลงนี้คะ
ผม ร้องเพลงน่ารักดีค่ะ
ชอบมากรักช้างมาก อ่า รักประเทศไทยด้วยไหมคะ ใช่ รักคนไทยด้วยค่ะ คณะดารา
เราถึงขั้นแบบโอ้ beautiful น้องนิวเป็นยังไงครับ
พอเห็น แบบนี้ งดงามเนาะ สวยงามน่ารักค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่า
เห็นทั้งพูด ทั้งรักช้าง พูดภาษาไทยชัด รำไทยก็ได้ ขอบ
โอ้ขอบคุณน้องนิวด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ

ประทับใจมากนะครับ

Wonderful มากนะครับ Thank

รักวัฒนธรรมไทยแบบนี้ครับ โอ้ขอบคุณน้องไอซ์
เป็นไงพี่ป๋อง คือนั่งยิ้มไม่หุบเลยคือคือคือประทับใจมากแล้วก็
เป็นโชว์ที่มีความสุขมากแล้วเมื่อกี้น้องๆทุกคน
ก็ enjoy ทุกคนปรบไม้ปรบมือเต้น
ก็มีความสุขจริงๆครับ อ๋อขอบคุณครับ วันนี้คุณได้แต่งชุดไทยยิ่งงด
แล้วก็สวยมากเหมือนกันค่ะ First time? Yes. โอ้ยินดีด้วยครับ เอาละเดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ เชิญด้านนี้ ทีนี้

ชุดไทยที่มดงามแบบนี้แล้วความรู้สึกคุณเป็นยังไง
เลยครับ

ครับ พร้อม พร้อมนะ ครับ ใครคือควาน โหยากมากอะ พร้อมนะคะ
จริง ยกครับ โอ้ โอ้ เอาแล้วนะครับ

การที่จะ training ช้างได้หรือว่าฝึกน้องช้างได้หรือแม้กระทั่ง

อยู่ที่คุณพร้อม

ครับ ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวแน่นอนที่จะสามารถมาขี่ช้าง

ได้ ไอซ์ก็เลยคิดว่าทั้งสามคนเนี่ย ครับ

ถึงแม้จะมีบางคนที่ดูน่าจะรังควาน
แล้วพี่นิวล่ะคะ

มันต้องพิเศษกว่า กว่าคนอื่น

อ่าโอเค คุณป๋องครับ ครับ

คือควานช้างตัวจริง ส่วนอีกสองคนน่ะไม่ใช่ คุณมั่นใจว่าอเล็
ซี่ ใช่ ให้เทปนี้สะเทือนไป

ช้างคือฝรั่งอะ เออคุณมั่นใจ เอาละฮะคุณผู้ชมทางบ้าน ใช่
ผมว่าคุณมีหมายเลขอยู่ในใจแล้วล่ะใครคือควานช้างตัว
จริง ก้าวมังหน้าครับ พี่ปุ๋ยพี่ต้นยา ยา ยา โอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่มีใครเชื่อพี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะฉะนั้นคนตอบ
ของเราคือคุณป๋องกพลครับ พี่แนะนำตัวหน่อย สวัสดีครับ ต้นวีรศักดิ์

อยู่ช่อง Happy Channel ช่อง Happy จังครับ สวัสดีครับ ก็คุณต้นเป็นนักแสดง
แล้วพี่ไปฝึกขี่ช้างตอนไหนขึ้นช้างได้ยังไงอะ

ทำอะไร ปัจจุบันอยู่ฝ่ายศิลปกรรม

ฝ่ายศิลปกรรม พี่แล้ว
พี่ฝึกช้างยังไงอะ อ๋อ

ต้นเนี่ยแหละเมื่อวาน เอา
แน่นอนครับ หมายเลขหนึ่งกับหมายเลข ทำไม

ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาทางนี้ดีกว่า ตัวจริงของเรา เก่งมาก

คุณเป็นควานช้างได้ไงครับเล่าให้เราฟังหน่อย
ใช่ค่ะ เป็นควานช้างอยู่สี่ปีแล้วค่ะ

ด็กๆอยากอยากเรียนช่าง
มาประเทศไทยอยากอยากรู้ควานช้างทำอะไร
ก็คือชอบช้างมาตั้งแต่ เด็กๆใช่ไหม คะ ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็พอมีโอกาสได้เดินทางมาประเทศไทยเนี่ยก็เลย ใช่

อยากทุกคนดูฝรั่งรักเหมือนกัน

โอ้ โหสุดยอดมาก สุดยอด มาก ชื่นใจ เนาะ และควานช้างตัวจริงของรถมหาสนุกของเราคือ

ครับเป้าหมายที่เราเดินทางมาอยุธยาก็คือเป็นเรื่องของช้าง

เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช

ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากวัง

ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า แรมสองค่ำวันจันทร์เดือนยี่ปีมะโรง
พระมหาอุปราชาได้นำกองทัพทหารราว สองแสนสี่หมื่น นาย
กรีธาทัพมาเพื่อตีกรุงศรีอยุธยา
เมื่อทรงได้ทราบข่าวการศึกจึงได้

ท่ามกลางการสู้รบอันดุเดือดจนเป็นม่านฝุ่นฟุ้ง เจ้าพญาชัยยานุภาพช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวร ได้เกิดอาการตกมัน วิ่งฝ่าเข้าสู่สมรภูมิท่ามกลางวงล้อมของข้าศึกที่รายรอบอยู่นับแสน
ในเสี้ยวเวลาวิกฤตนั่นเอง สมเด็จพระนเรศวรหาได้หวั่นเกรงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระองค์กลับไสช้างหันเข้าหาพระมหาอุปราชาพร้อมกับร้องท้าให้มากระทำยุทธหัตถีกัน
เจ้าพี่จะยืนช้างอยู่ใหญ่ใต้ต้นไม้เล่า
เชิญออกมากระทำยุทธหัตถีด้วยกัน ให้เป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเถิด
ต่อไปในภายภาคหน้าจักไม่มีพระเจ้าแผ่นดินองค์ใด
ได้ทำยุทธหัตถีกันอีกแล้ว
ข้างฝ่ายพระมหาอุปราชาได้ฟังดังนั้น
จึงทรงใส่ช้างพายพัสกรออกมาเพื่อทำการยุทธหัตถีด้วยทันที
ท่ามกลางการยุทธหัตถีกันอย่างดุเดือดนั้น พลายชัยยานุภาพโหมแทงจนได้ล่าง
แต่พายพัทกรกลับบุกกระแทกจนพายชัยยานุภาพถอยล่นจนเท้ายันกับกอพุทรา
ทันใดนั้นเองด้วยพระปรีชาสามารถและความว่องไวของสมเด็จพระนเรศวร
พระองค์ได้จังหวะจ้วงพระแสงของง้าว ฟันพระมหาอุปราชาเข้าที่ไหล่ขวาขาด
สิ้นพระชนอยู่บนคอช้าง
และนี่คือศึกยุทธหัตถีครั้งสุดท้ายอันยิ่งใหญ่ที่โลกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์
ด้วยพระนามขององค์สมเด็จพระนเรศวร มหาราชผู้ประกาศเอกราชให้กับแผ่นดินไทย
ไว้ตราบนานชั่วกาลปาวสาน ยอด
ยอดเลยสุดยอดเลย

โชว์ดีๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
วังช้างอยุธยาแลพเนียดและสำนักดาบสอพุทธไทยสวรรค์ครับ
เอาละกลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะครับ
นี่จะเป็นช่วงสุดท้ายนี่คือช่วงแจ็คพอตมหาสนุ

ดารามหาสนุกผู้ผ่านเข้ารอบแจ็คพอต

ให้ตรงกับห้าแผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกตัวจริงเลือกไว้
แต่จะมีแผ่นป้ายหยุดเกมอีกหนึ่งแผ่นป้าย

แต่ถ้าสามารถเปิดได้ตรงกันหนึ่งคู่รับ หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งแสนบาท ช่วงนี้นะครับ
นี่เรามีทั้งหมดผู้สนับสนุนทั้งหมด สิบสอง แผ่นป้ายดังนี้ครับ

พระนอนวัดโลกยสุธารามค่ะ
แผ่นป้ายที่สามอะไรดี
ประตูการเวลาวัดพระงามค่ะ
แผ่นป้ายที่สิบอะไรนี่

ค่ะ แผ่นที่ห้าอะไร ดี แผ่นที่ ห้า

อันนี้ค่ะ

วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร

แผ่นสุดท้ายอะไรดี อะไรดี

เอาละตัวหยุดเราจะมาไว้นี่นะครับพี่ป๋อง

เยอะ ถึงตาพี่ป๋องแล้วค่ะ

เดี๋ยวก่อนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ

อันไหนดี เออ โอ้

เออ คุณเลือกเองหมดเลยนะครับ

เอาป้ายที่สี่เอาป้ายไหนดี อะไรอะไร

ถ้าคุณเปิดแล้วตรงกันรับ หนึ่งหมื่น บาท

แต่นั้นทั้งห้าแผ่นป้ายนี้ตรงหมดเลย

ได้ให้ครับผม

หนึ่งหมื่นบาท

ไทยประกันชีวิตตรงไม่ตรง ตรง ตรง

เออ

มา That's Me Rewrite ตรงไม่ตรง

อีกนิดเดียว เท่านั้น นิด เดียว
โอเคเอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้นะพิเศษเลย
ถ้าแผ่นนี้ตรง ตรง ครับ

ทำไมคุณใจดีกับผมงี้วะ

ต้องต้องต้องต้องต้อง

โอ้โห วันเดอร์ซีนสันเพชร

เพราะฉะนั้นครับคุณป๋องกระพลทองพับ

ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ

เฉลยเป็น วัดชัยวัฒนารามค่ะ

พระราชวังบางปะอินค่ะ
ตำมั่วนะคะ เศียรพระใน
รากต้นโพวัดมหาธาตุค่ะ

วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ
ของฝั่งออนะครับนี่ ที โอ เอ นะครับ
ก็เป็นเศียรพระในรากต้นโพวัดมหาธาตุนะครับ

นี่นะครับไฟลายเขาเป็นวัดหน้าพระเมรุ

Family Guard นะครับ เป็นประตูกาลเวลา
วัดพระงามนะครับแว็กซี่
ก็เป็นวัดชัยวัฒนารามนะครับดิกุสโต ดิกุสโตของเราก็เป็นวัดใหญ่ชัยมงคลครับคอมแพคเบรกครับ นี่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร
เบอร์ดี้ อ่าพระราชวังบางปะอินครับเอาปรบมือ เอ อันนี้คือรถมหาสนุกของเราครับถ้ามีเรื่องราวสนุกๆเดี๋ยวเราจะยกรถคันนี้ไปที่บ้านคุณเลยแล้วก็นำเรื่องราวแบบนี้มาโชว์เพราะว่าเราอยากให้คน

ความสนุกของความเป็นไทยของเรามีอยู่เยอะแยะมากมายเลยที เดียว ค่ะ

กับรายการรถมหาสนุกทุกวันเสาร์นะครับ
คุณไม่ต้องมาเพราะเราจะมาหาคุณ